พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์รุมกระทืบกันหน่อยนะคะ
ดิฉันไม่สามารถนับบาทาหรือนับเท้า

อีกฝั่งหนึ่งมากันเยอะค่ะ
ส่วนที่คนที่รุมกระทืบถูกรุมกระทืบอยู่คนเดียว

ไม่มีมูลหมาไม่ขี้ไม่มีสาเหตุเขาไม่รุมทำหรอก

อ๋อเปลี่ยนกันครับพี่ โอ้ สองหอกับสิบตีครับ โอ้ โอ้ยเลือดออกไปชม โอ้ยหัวปวดหัวแขน อ๋อ บ่ได้ย่างดอกคนกันแล้วนี่ นั่งนั่งนั่งนั่งนั่งนั่งอู้
โอ้ยตายแล้ว ให้เรานั่งให้เรานั่งให้เรานั่งอย่าพาเราไปดิล่ะ โอ้ยตายตายตายตายน้ำแข็งน้ำแข็งเอาหาถุงถุงถุงมีบ่เอาถุงเอาถุง เอาถุงมาเอาถุงใส่น้ำแข็งมาใส่นี่เด้อ น้องน้องเอาถุงมาไอ้แน่นั่นถุงนั่นนั่น นั่นถุงถุงมือน้องนั่นบ่เอาถุงมือน้องเอามานี่ โอ้โหต้อง
บอกว่าฝุ่นตลบจริงนะถ้าเกิดว่าเราดูตามภาพเนี่ยเราไม่สามารถนับจำนวนหัวได้จริง

คุณค่ะอย่างที่บอกไปมันมีสาเหตุค่ะ
ค่อยตามดิฉันมานะคะว่า
สาเหตุของการที่ไปรุมกระทืบลุงคนนี้เพราะอะไรนะคะ
คือมันเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอนาจลวยจังหวัดอุบลราชธานี
ที่มาและที่ไปนะคะว่าทำไมต้องไปรุมกระทืบของคุณลุงแบบนั้น
จากการตรวจสอบเบื้องต้นของแหล่งข่าวไปถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์
คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าผู้ชายที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ย
อันนี้เป็นงานแต่งบอกก่อนเป็นงานแต่งของชาวบ้านในพื้นที่
ผู้ชายที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยเป็นแขกที่ไม่ได้ถูกรับเชิญ
ไม่ได้ถูกเชิญมาแต่ปั่นจักรยานมาจากหมู่บ้านอื่น
จู่รู้ว่าที่บ้านเนี่ยเขามีการจัดงานแต่ง
เอาล่ะหมอลำซิ่งก็มาเหล้าก็มี เออฟังเพลงไปนะกินเหล้าไป ค่ะ อืม
อิ่มจังตังอยู่ครบมันก็น่าไปนะลุงแกปั่นจักรยานจากหมู่บ้านอื่นมาเลยค่ะ
มานั่งแหมะอยู่แล้วไปขอเหล้าฟรีกิน
สักพักหนึ่งพอเล่าเข้าปากเริ่มสติไม่สมประกอบแล้วค่ะ
เดินไปหน้าเวทีหมอลำเดินหนักเดินเดินหนักเดินเดินหนักเดินเออเออสักพัก
หนึ่งคุณผู้ชมมันไม่หมดแค่นั้นมันไม่จบแค่นั้น
เพราะตอนที่แกไปเต้นอยู่หน้าเวที ตอนเต้นเนี่ยสติเริ่มมาอยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
ดันไปลวนลามผู้หญิงที่เขาอยู่ในงานนี่ไงอันนี้จุดแรกเลยนะ
ลวนลามผู้หญิงที่เขาอยู่ในงานคนที่อยู่ในงานเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไร
คุณเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญแต่มาก็ไม่เป็นไรมาแสดงความยินดี
แต่คุณไปลวนลามผู้หญิงที่อยู่ในงานมันไม่โอเค
คนในงานก็เตือนไปแล้วหลายต่อหลายครั้งแต่ถามว่าฟังไหมไม่ฟังค่ะ
ยังมีพฤติกรรมแบบเดิม มันหนักสุดความพีคมันอยู่ตรงนี้
จู่เดินไปบีบไปขยำหน้าอกเพื่อนเจ้าสาว
อันนี้ไงคุณผู้ชมบอกแล้วไงไม่มีมูลหมาไม่ขี้
ไม่มีมูลคนอยู่จะไปรุมทำร้ายแกเป็นไปไม่ได้นะคะ
แต่ว่าการกระทำแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องถือว่าผิดกฎหมายนะคะ
รุมทำร้ายร่างกายผู้อื่นเอาล่ะความพีคเนี่ยยังไม่จบนะคะ
บรรดาเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวบอกว่าเดือดสุด
ก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ภาพนี้อย่างที่เห็นนะคะ
สุดท้ายเรื่องไม่จบแค่นี้เพราะญาติของลุงอะ
ลุงคนที่รุมถูกทำร้ายเนี่ยนะคะพอเห็นคลิปแล้วไม่พออกไม่พอใจ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพนาจลวยให้เอาผิดคนที่มารุมกระทืบลุง
ส่วน ลุงถามว่าอยู่ไหนแล้วอะโอ้โหโดนอ่วมสักขนาดนั้นไปนอนแล้วค่ะ
นอนที่ไหนอะนอนที่โรงพยาบาล นอนบ้านไม่ไหวเนอะหน้าบวม
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
อย่างไรก็ตามอย่างที่คุณบอกไปไปรุมแบบนี้เขามันไม่ถูกนะคะ

ข้อหาลวนลามอนาจารย์อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ